คุณผู้ชมฮะเมื่อวานการชุมนุมเป็นรูปแบบของ
คาร์มอบและคาปาร์คนะครับก็มีสามขบวนที่สำคัญ
คุณนัทธวุฒิแก่นำเครือข่ายขับไล่พลเอกประยุทธ์
ก็ไปอยู่ที่แยกราชประสงค์นัดหมายกัน
แล้วก็ขับรถเคลื่อนขบวนมาบรรจบกันที่แยกราชประสงค์
ส่วนอีกสายหนึ่งสายของคุณสมบัติบุญงามอนงหรือบอกกรลายจุดเนี่ย
นำทัพมาจากนู่นเลยอายุทยา
แล้วก็เข้าในพื้นที่กรุงเทพฝั่งตะวันออก
แล้วก็มาเจอกันห้าแยกลาดพร้าว

ทัพของพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งทนนะครับ
เพราะว่ากลุ่มทะลุฟ้าเขาก็มีคาร์ม็อบ

แต่ทีนี้สามจุดนี้จุดสำคัญ
ไม่ปรากฏจุดอ่อนไหวที่มีการนัดหมายกัน

แต่ช่วงประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที
กลายเป็นจุดปะทะที่สำคัญนะคุณนะ
เมื่อวานอย่างที่คุณนัทธวุฒิเขาประกาศออกมาอย่างต่อเนื่อง
บอกว่าจะเป็นการคาร์มอบคาปาร์คแบบสงบ
ไม่ไปทะไม่ไปจุดอ่อนไหว
ซึ่งเราก็รู้กันอยู่ว่าจุดอ่อนไหวคือสามเหลี่ยมดินแดง
เพราะก่อนหน้านั้นการชุมนุม สองสามรอบ

จุดสามเหลี่ยมดินแดงเป็นจุดอ่อนไหวเป็นจุดสำคัญจริงๆ

ประมาณสักห้าโมงครึ่งช่วงเย็น
กิจกรรมของคุณนัทธวุฒิยังไม่จบไม่สิ้นเลยนะ

แต่ปรากฏว่าจุดสามเหลี่ยมดินแดงเกิดการปะทะกัน
ระหว่างกลุ่มแนวหน้าของผู้ชุมนุม กับทางเจ้าหน้าที่
คุณมีการทั้งฉีดแก๊สน้ำตานะครับ
ทั้งมีการยิงอะไรกันต่างนานาปุ้งปั้งปุ้งปั้งกันเสียงดังตรงนี้
ตอนตั้งแต่ห้าโมงยี่สิบนาที
จนกระทั่งเวลาหกโมงยี่สิบนาทีช่วงเย็น
นายนัทธวุฒิสายเกลือเคลื่อนขบวนจากแยกราชประสงค์
นี่ขึ้นรถกระจายเสียงมาแล้วมีการพูดผ่านไมค์ขอให้พี่น้อง
แนวหน้าทุกคนตรงนี้ที่สามเหลี่ยมดินแดงถอยถอยมาด้วยความเป็นห่วง
ซึ่งจริงเราบรรลุวัตถุประสงค์ในการชุมนุมแล้ว
ที่วันนี้มีคนมาชุมนุมกันมากมาย
แต่เราชุมนุมด้วยความสงบไม่ปะทะ
แล้วก็ไม่อยากมาจุดอ่อนไหวตรงนี้
แต่ก็มีมวลชนเข้ามาอยู่ในพื้นที่สามเหลี่ยมดินแดงเยอะเลยคุณ
จนเจ้าหน้าที่ต้องทำการกระชับพื้นที่นะครับ
แล้วก็ไล่ต้อนมวลชนไปทางแยกประชาสงเคราะห์
ตรงนั้นมีซอยเล็กซอยน้อยมีแฟลต์ดินแดงและมีอาคารที่พักอาศัย
แล้วก็ช่วงนั้นมีการทั้งยิงแก๊สน้ำตา
แล้วก็ใช้ยุทธโปรกรณ์ต่างมากมาย
ทีนี้ครับประชาชนตรงนั้นน่ะ
เขาบอกเขาได้รับความเดือดร้อน

ซึ่งตรงนั้นถือว่าช่วงสองสามทุ่มกลายเป็นพื้นที่ที่ถูกกระชับไงคุณ
เจ้าหน้าที่ยิงปุ้งปั้งปุ้งปั้งตรงนั้นนะฮะแล้วเขาก็โพสต์ให้ดูใบหน้าของเขา
เขาถูกยิงที่บริเวณแก้มจนมีเลือดไหลออกมาเป็นทาง
มันเหมือนเป็นรูตรงแก้มเนี่ยคุณนะแล้วก็ปลอกกระสุนยางที่เจ้าหน้าที่เนี่ยยิง
โดยระบุว่าถูกยิงขึ้นมาบนแฟลต์หน้าบ้านผมเอง
ผมก็มีแค่โทรศัพท์หนึ่งเครื่องที่กำลังถ่ายวีดีโอ
พร้อมกับคำพูดที่ผมตะโกนลงไปบอกตำรวจบอกว่าอย่ายิงแก๊สอย่ายิงแก๊ส
รู้ไหมว่ามีเด็กอยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นห่วงคนที่พักอาศัย

ปรากฏว่ามีไอ้ลูกยิงเข้ามาตรงหน้าเขาทันทีคุณดูคลิปนะฮะ

รู้ไหมว่าเขามีเด็ก
คุณยิงอะไรใส่ผม

สิ่งที่คุณทำใส่กับผม ตอนนี้ มันโดนหน้าผม

สักสองสามทุ่มนะเขาบอกว่าชาวบ้านที่แฟลต์ดินแดงเนี่ย
ตะโกนลงไปบอกเจ้าหน้าที่ให้หยุดยิงหยุดยิง

แล้วก็กลัวอันตรายที่เกิดขึ้นกับกลุ่มมวลชนด้วยนะครับ

ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่แฟลต์ดินแดงนะฮะ
ก็ไปพบกับคุณยงยุทธ์ขาวสุวรรณเนี่ยนะครับ

แถบนี้ได้รับความเดือดร้อนจากแก๊สน้ำตา

ทั้งที่ผมไม่ได้ปลาสิ่งของลงไป

ส่วนวันนี้จะมีการชุมนุมอีกนะครับ
ทะลุฟ้าของกลุ่มทะลุฟ้า

โดยมีข้อความบอกว่ารวมพล สิบหก สิงหา

เส้นทางในการเคลื่อนที่เปลี่ยนไปแล้วนะ
ใช่ค่ะคือเขาบอกว่าเปลี่ยนเส้นทาง

ว่าถ้าเกิดว่าไปทางบ้าน

ตำรวจจะให้เราผ่านไปได้ จริง
เส้นทางที่ว่าคือจากอนุสวรีนะ

เลี้ยวขวาเข้าซอยพหนโยธินสองมันจะทะลุมา

มันก็จะทะลุเข้าวิภาวดีรังสิต
แล้วก็จะทะลุโผล่หน้าบ้านพลเอกประยุทธ์

มันจะเป็นไปได้ไหมใช้เส้นทางนี้
หน้านั้นใช้เส้นทางจากทาง

มาวิภาวดีนะเขาก็ปิดกั้นไว้แล้ว ค่ะ

ตรงเส้นทางผนโยธินน่าจะมีการปิดกั้น

เหรอจะไปทางด้านซอยสองตรงนี้ได้เหรอ
เรื่องนี้ค่ะทางด้านพลตำรวจตรีปียะตะวิชัย
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็พูดถึงนะ
กรณีที่ผู้ชุมนุมโพสต์ว่าจะไปเส้นทางเลี้ยวขวา

โดยท่านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
เส้นทางตรงนี้เป็นเส้นทางอ่อนไหว
ใกล้กับเขตโรงพยาบาลมันจะอาจจะไปกระทบ
กับการรับส่งผู้ป่วยแล้วก็ใกล้กับหน่วยทหารด้วย
เขาก็มีการรักษาความปลอดภัยสูง
ดังนั้นขอให้ผู้ชุมนุมหลีกเลี่ยงการชุมนุมในบริเวณนี้

ค่ายทหารเลยนะทหารม้าเขานะฮะ ใช่ค่ะ
นอกจากนั้นก็มีการประชาสัมพันธ์บอกประชาชนด้วยนะ
ว่าให้หลีกเลี่ยงเส้นทางที่มุ่งหน้าสู่อนุสวรีเนี่ย

ทั้งเส้นพญาไทยพหนโยธินอโศกดินแดง
ราชวิถีวิภาวดีรังสิตราชปารพอะไรพวกนี้นะคะ
เออนะฮะเขาบอกว่ามีการมองกันว่า
ยุทธภูมิตรงสามเหลี่ยมดินแดงเข้าไปไม่ได้ผลแล้ว
ก็เลยต้องย้ายเส้นทางมาทางพระหลโยธินแทนนะครับ
ก็ต้องจับตามองเรื่องของการชุมนุมรายวันแบบนี้นะฮะ